คือมีหมายจับออกมาจับบ้านปาร์ตี้บางบัวทอง
หมายจับออกมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมก็คือวันพฤหัสบดี
ทีนี้คืนวันพระรหัสแล้วก็เช้าวันศุกร์มันก็มีความเคลื่อนไหว
เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถคุมตัวห้าคนในบ้านปาร์ตี้มาได้ ครับ
เมื่อวานนี้สอบเครียดทั้งวันเลยนะ
แล้วก็บ่ายสองของเมื่อวานมีการแถลงเรื่องนี้
โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะเตรียมนำตัวไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
นี่เป็นบรรยากาศที่ตำรวจสนบุคโล
เข้าควบคุมตัวนายชัยพลพันนาหรือว่าในคิว
รวมถึงนายนาธีสถิตพงศถาพรหรือนายตี
นางสาวพิกุณฑองบุญตาหรือเฟิร์ส
แล้วก็นายโกเมษฤทธินิธิเริกหรือว่าปิงปอง
ส่วนอีกคนนึงคือนายกฤษดาโลหิตดีนายโนบิหรือโนบิตะ
คือไปมอบตัวตั้งแต่คืนวันพระฤหัสบดี
ทั้งห้าคนค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรี
ข้อหาก็คือสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ฐานพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
วงเหนียวกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใด
ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนียวกักขัง
หรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั้นถึงแก่ความตาย

ทีนี้เมื่อวานนะคะพอมีการเข้ามามอบตัวแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาสอบปากคำอยู่ที่สนบุคโลทั้งวันเนี่ยนะ
แยกกันสอบปากคำทั้งห้าคนแล้วก็สอบเครียดเลย
ไปถึงเรื่องของการมอบตัวกันหน่อย
คำนี้มีความสำคัญนะว่าระหว่างห้าคนมามอบตัวเอง
หรือว่าตำรวจไปควบคุมตัว
เพราะทางตำรวจบอกว่าตลอดช่วงของการที่มีกระแสข่าวว่า
สารอนุมัติหมายจับในตอนเย็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ทางกลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็ยังปักหลักอยู่ที่บ้านพัก
ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตอบโต้กระแสข่าวดังกล่าว
จากนั้นช่วงตีหนึ่งถึงตีห้าของวันที่สิบแปดตุลาคม
ทางพนักงานสอบสวนจึงได้เชิญตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคน
เข้ามาพบที่โรงพักผู้ต้องหาถึงจะมา
และตำรวจถึงจะควบคุมตัวกันไว้
นี่แหละครับทางผู้ต้องหาจะอ้างว่าตัวเองมามอบตัวเอง
ก็แล้วแต่ตำรวจบอกไปสู้กันที่ชั้นศาล
เพราะตำรวจถือว่าเป็นผู้ไปควบคุมตัวนะฮะเป็นผู้เชิญตัวมา
ทีนี้ช่วงบ่ายสองของเมื่อวานนี้ก็มีการแถลง
จากพลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานมาต่อเนื่องเลยนะ
สอบปากคำพยานบุคคลไปแล้วสี่สิบปาก
แล้วก็ไปหาพวกหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานที่มันเกี่ยวข้อง
กับทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งจนมีหลักฐานเชื่อได้ว่า
นายชัยพลกับพวกได้ร่วมกันสนับสนุนนายน้ำอุ่นให้กระทำความผิด
แต่ว่าผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะคะคุณผู้ชมยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วนักข่าวก็ถามเหมือนกันนะว่าพยานหลักฐานอะไร
ที่มันมีมูลเชื่อมโยงมาถึงผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ย
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นรายละเอียดทางคดี
ผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าถ้าเกิดบอกปั๊บ
เขาจะเอาเรื่องนี้ไปสู้คดีเอาฟังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็มีการสอบปากคำเนี่ยพยานบุคคลไปทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบ ปากนะฮะ
ก็มีได้รับผลการตรวจทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ได้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะ
จนกระทั่งมีหลักฐานเชื่อได้ว่านายชยพลกับพวกรวมห้าคนนะฮะ
ร่วมกันกระทำความผิดนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะฮะ
ในเบื้องต้น ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็ให้การปฏิเสธ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีสำริทตรงเตา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจหลักฐานจะมาจากแหล่งใดก็ตาม

สำหรับการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง ห้า คนบ้านปาร์ตี้บางบัวทองเนี่ยนะคะ

แล้วก็เมื่อวานก็เลยทำให้นำตัวไปฝากขังไม่ทัน
ก็ต้องคุมตัวไว้ที่สนบุคโลก่อน
เพราะว่ากว่าจะออกมาห้องสอบสวนก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว
แล้วก็ผู้ต้องหาคนแรกที่ถูกนำเข้าห้องควบคุมตัว
ก็คือนายชัยพลหรือว่าคิวเนี่ยนะครับ
ก็ตอนที่เอาออกมานะพูดกับผู้สื่อข่าวระหว่างเดินเข้าห้องควบคุมตัว
บอกว่าขอยืนยันความบริสุทธิ์ของผมและขอปฏิเสธความผิดทั้งหมด
ส่วนคนต่อมาคือนายตีนะครับพี่ชายนายคิว
ก็ถูกพาตัวออกมาเข้าห้องควบคุมตัวเหมือนกัน
รวมถึงนายปิงปองด้วย
ก็พูดสั้นกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสู้
ส่วนผู้ต้องหาชุดสุดท้ายที่ถูกพาตัวมาห้องควบคุมก็คือ
นางสาวพิกุณฑองหรือว่าเฟิร์สนะฮะ
เฟิร์สก็คือแฟนของนายคิวนะครับ
ก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร

ค่ะ ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมจะต้องรอดูความเคลื่อนไหว
เพราะว่าวันนี้จะมีการนำตัวทั้งห้าไปฝากขังสารอาญาธนบุรี
ก็ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว

นายรัชเดชหรือนายน้ำอุ่นเนี่ยก็โดนดำเนินคดีเดียวกันเนี่ยแหละ
ก่อนหน้านี้ของนายน้ำอุ่นเป็นคดีอัตราโทษสูง
แล้วก็กังวลว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ทีนี้มันมีเรื่องของความคืบหน้าคดีลาลาเบล

อย่างเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังต้องรอผลการชนะสูตร
อย่างเป็นทางการจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
แล้วก็การกู้แชทไลน์ของลาลาเบล
ให้ผู้เชี่ยวชาญจากปอทดำเนินการ
เบื้องต้นตอนนี้ได้รับมาแล้วเป็นบางส่วน
แต่ว่าจะต้องรอให้ครบถ้วนก่อนนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่แรกเข้าใจว่าเมื่อวานจะแถลงปิดคดี
เขาบอกว่าตอนนี้ยังแถลงปิดคดีไม่ได้
ถือว่าคดีมีความคืบหน้าไปมาก
เดี๋ยวรอดูผลการตรวจซ้ำจากทางกระทรวงยุติธรรมด้วยละกัน